โอ้โห อันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เราถอดหน้ากากกัน

นี่ไง ใช่เนี่ยค่ะ นะครับผม
หรือแม้กระทั่งใครที่จะมาในไทยรัฐทุกคน

อย่างฉันเนี่ยวันจันทร์ตอนแรกอาจารย์ที่แล้ว

ไม่เจ็ดไม่ต้องสิบแล้ว เพราะคุณแม่เป็นแต่เสาร์ สิบ เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ที่ไม่ที่หยุดงานอะ เออ ปรากฏว่าตัวเองอะ จะมาทำ อ่า
รายการปุ๊บแองจี้สองขีดเข้มขึ้นเลยทำยังไง
วันสองวันแล้ว ใช่มันไม่มาตรวจ เอ ที เค พี่ขอยืนยันนะน้อง เออ

เสียงกูหายไปไหนวะเริ่มหายไปไหนกันมากขึ้นมากขึ้นวะ

ตรวจให้ตายก็ไม่ขึ้น อ่าฮะมาขึ้น
แต่ถ้าสมมุติวันที่จะเจอ

แต่มันมีอาการมาก่อนหน้านั้นประมาณสองวันใช่ไหมคะ

ใช่เสียงเริ่มหาย วันเดียว
ก็ต้องดูแลตัวเองแหละเนาะต้องสังเกตต้องหมั่นสังเกตตัวเองอะ

แต่บางคนบอกว่าพี่มดตรวจน้ำลายหรือตรวจจมูก

เขาบอกว่าตรวจน้ำลายเจอเยอะกว่าจมูก

รุ่นพี่มีนที่ติดเขาบอกเหมือนกันว่าเขาตรวจจมูกไม่เจอ

แองจี้เธอเปิดหน้าสวยๆประชาชนเห็นหน้าเธอหน่อย นะเปิดหน้าสวยๆประชาชนเห็นหน้าเธอหน่อยเนี่ย มีไปด้วย อ๋อขอบคุณ
ไม่ได้ เปิดเร็วๆมึงไม่ได้แต่งหน้ากูอยากให้คนเห็นตอนที่มึงไม่แต่งหน้าเนี่ยแหละ จริงเปิด ไม่วันนี้มันมาสายรถติดไงรถติดอย่างที่ ไม่ได้ ไม่ได้มาก่อน
เปิดรูป หนู ไม่ใช่กูชอบโอ้โหปกติถ้ามันจะ ไม่พอใจร้ายอะ
มาแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามนั่นน่ะ วันนี้รถติดไง อ่านี่ หน้าสดไงหน้าสดไง

มาดึงลงคางดึงลงคางมา หนึ่งสม
เท่าเทียมลูก เรา

สมรสเท่าเทียม ทำไมอะ ชินนะแม่ นางไม่ชิน เออสงสาร นางไม่ชินวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ทันนะ นางไม่ทันจะแต่งหน้าวันนี้รถติดเนาะ รถติดมาก ฝนตกหนักแต่เช้า ใช่ป่ะคะ ใช่ครับช่วงบ่าย แล้วก็วันนี้รู้สึกจะมีม็อบ
ด้วยถูกต้องไหมครับ ใช่ใช่จริงมีต่อเนื่องกันมาสามวันแล้วนะคะแต่แน่เดี๋ยวพอเรื่องนี้ออกไปเนี่ยคาดว่าอาจจะมีม็อบเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจ อ่า เพราะแน่นอนตลอดระยะเวลาทั้งอาทิตย์ เราจะมีการ
ซึ่งคำว่าสมรสเท่าเทียมแม้กระทั่งองค์กรใหญ่หรือแม้กระทั่ง
เรียกว่าองค์กรใหญ่ทั้งหมดอะเขามีการสนับสนุนว่าไอ้การสมรสเท่าเทียมเนี่ย
เราต้องเลิกคิดต้องก้าวผ่านนะ
สมัยก่อนถ้าสมมุติเราเป็นแบบว่าอย่างฉันเหมือน
คำว่ากระเทยโดนผู้ชายหลอกอะไรอย่างนี้นั่นคือยุคเก่า

นั่นคือยุคโบร่ำโบราณนึกออกป่ะ
วันหนึ่งแก่ไปอะถ้าสมมุติฉันเจอคู่ชีวิตจริงอะ
ฉันก็ควรจะมีคนที่รอจัดงานศพให้ฉันไหม

หรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยวันนี้

แล้วแบบว่าบางคนทุกวันนี้เก้งกวางละมั่งมังผา

เธอเขาสร้างมากับคู่ชีวิตเขาทั้งนั้นเลยนะ

เวลาที่แบบสร้างชีวิตขึ้นมาปุ๊บ

โอ้โหญาติพี่น้องมากันเยอะ อ่าเอา

ลูกน้องที่เดินตามมีบ้างไหม เยอะเลย
มาเฝ้าไหม อยู่คนละตึก อ๋ออยู่แต่อยู่คนละตึกหมดเลย
จิ๊บโชคดีที่ดีใจมากที่ทำหลายห้องเนี่ยแองจี้
ได้เห็นนิสัยลูกน้องเลยนะ

เขาก็รอลุ้นกันเรื่อง ก็วันนั้นเหมือนว่าไหนว่าผ่าน
ใช่มันควรจะผ่านเข้าไปในสภาเพื่อจะพิจารณา

สสนครศรีธรรมราชภักดิ์ประชาธิปัตย
ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพักร่วมรัฐบาล

วิปรัฐบาลที่จะลงมติร่างกฎหมายเนี่ยจริง

มิถุนายนนี้มีสี่ร่างนะคะ
ที่จะเข้าสู่การพิจารณาหนึ่งคือ
ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หรือเอาที่เรารู้จักกันคุ้นหูก็คือ
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดย

อันนี้คือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมจากก้าวไกล

ร่างที่สองคือพรบคู่ชีวิตที่ทางรัฐมนตรีเป็นคนเสนอ
ร่างที่สามก็คือแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพา
นี่ก็คือสมรสเท่าเทียมที่ทางรัฐบาลเสนอมาเหมือนกันนะคะ
และร่างที่สี่ก็คือพรบคู่ชีวิตที่เสนอโดย
นายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์

เขาบอกว่าก็ด้วยความที่เนื้อหาข้อมูลมันใกล้เคียงกัน
ก็พิจารณาพร้อมกันไปเลยตอนแรกก็ใจชื้นแล้ว
แต่มันมีแต่เบื้องต้นใช้คำนี้ค่ะครับ
รัฐบาลจะไม่รับหลักการร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกล

ที่กัญชาฝ่ายค้านก็ยังรับหมดเลย
เขาบอกว่าแล้วทำไมแล้วทำไมของของรัฐบาลที่รัฐบาลเสนอรับได้

เหตุผลที่ไม่สามารถรับหลักการได้ทั้งหมดเนี่ย

มันไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายอื่นด้วย

และร่างพรบที่แก้ไขโดยที่รัฐบาลเสนอเนี่ย

ก็เลยอันที่รัฐบาลเสนออันแรกเนี่ย
รับเข้าไปได้อีกอันหนึ่งก็เลยรับด้วย

เพราะมันพ่วงกันกับพรบคู่ชีวิตของรัฐบาล

สมมุติวันนี้ทุกวันนี้เราไปงานศพกันสิบงาน

ฉันสอนกับกระเทยทุกคนลูกน้องต้องทำประกันชีวิตเธอ
เพราะว่ากระเทยจะต้องห้ามอยู่อนาถาเธอ

เป็นแบบว่าไม่สบายอะ

ใช่คือบางทีเดี๋ยวดูแลตัวเองก็ไม่ไหว

มันก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีเอาพูดตรง มันต้องวางแผนอนาคตอะอย่างโมนี้ก็ทำหลายฉบับด้วย แต่สมมติอย่างหมายว่ากรณีเนี้ยหมายว่าสี่พรบเนี่ยคือแต่ทุกทุกคนมีสิทธิ์เสนอสี่ถูกไหมครับตามที่
ซึ่งเขาบอกว่าในสิ่งที่
พักเก้าไกรเสนอไปเนี่ยมันอาจจะไปโยง

ก็เลยปัดตกไป วิบรัฐบาลก็เลยบอกว่า

ถ้าสมมุติไปดูงานของถ้าจะจำไม่ผิดวันนี้มาดำดู

สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเขาก็จะทำเป็น

สมมุติถ้าเกิดก็แอบรุ้นเหมือนกันนะ

เพราะจริงเพราะจริงเห็นเมื่อวาน
มีกิจกรรมมั้ง ใช่ไหม ใช่เพราะว่า เพราะว่าเราเหมือนรวมตัว เพราะมันทั้งเดือนของเดือนมิถุนายนเนี่ย มาตลอดทั้งเดือนเลยน้อง เออ ใช่ พรายมันเนาะ

สามร่างที่เบื้องต้นรับหลักการแล้วเนี่ย
ก็จะเอาไป ปรับปรุงพิจารณาเออบอกไปเอา
ไม่หรอกในโลกยุคใหม่มันไม่มีหรอกเพศหญิงเพศชาย
มันไม่มีคนแก่คนหนุ่มมันไม่มีอีกแล้ว
อย่างที่โฆษณาตัวที่ไม่รู้ถ้าคุณดูในเฟซบุ๊คหรือโฆษณาจะ
ในโลกยุคใหม่ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปไม่มีผู้หญิงผู้ชาย
ไม่มีคนแก่คนหนุ่มถูกต้องป่ะ

ใช่นะครับมันหลากหลายมาก

แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนด้วยว่าตัวเองรู้สึกแบบไหน

นะฮะมดดำมาแล้ว เออแม่มดมาแล้วดีใจจง นะฮะ มดเยอะ ไม่
เป็นห่วงเป็นห่วงห้าสิบอีกห้าสิบคือ

พี่มดสองงวดแล้ว ถูกเมื่อวานมีคนมาถามด้วย
มีคนบอกว่าว่าจะเดินคุณมดดำกลับมาแล้วยัง

กลัวคุณแม่จะตุ๋ยหรือเปล่า คุณแม่มดกลับมาแล้ว
ถ้าแม่ตุ๋ยคือเลขก็หายไปหนูไม่เดี๋ยวแม่กลับมา
เดี๋ยวแม่กลับบ้านนะ ตอนนี้แม่หนึ่งขีดแล้วก็แม่ก็วอร์มร่างกายพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แม่กลับมาทุกคนดีใจกันใหญ่เพราะว่ากลับมาแล้วนี่ก็สิบห้าแล้วไง ได้เลขแล้วไง
อาจจะสามงวดติดนะมดลองดู
อย่างแรกเลยวันนี้คุณชาติชาติกลับมาทำงาน
ว่าไม่ใช่ยาเสพติดรู้เวลาไม่พอลูกหนูไม่ต้องตกใจ
เดี๋ยวให้เคารพทงชาติเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าเบรกหนึ่งสองต่อลูก
ตัวพี่เองอะนะคำว่าสมรสเท่าเทียมพี่ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะต้องแต่งแต่งงาน
แต่แค่วันหนึ่งความที่แบบว่าคนที่เขาสร้างอะไรด้วยกันมา
ถูกต้องป่ะอย่างหนูถ้าหนูมีสามีหนูก็คือสร้างด้วยกันมาถูกต้องไหมลูก
แล้วสร้างบริษัทด้วยกันมาวันหนึ่งเราเป็นอะไรขึ้นมามันก็น่าจะมีคนคอยดูแลซึ่งกันและกันที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใครจะไปเบิกเงินมารักษากูแล้วถ้ากูปล่อยกูตายล่ะ

ขอให้มันจริงโอเคคุณอาจจะมีการตรวจสอบอะไรให้มันดีหน่อย

เรื่องเซ็กไง เซ็กอย่างงี้บางคนก็
เป็นคู่ที่สร้างกันมาเนี่ยนักธุรกิจที่อยู่ใน
ตลาดหลักทรัพย์หลายๆคนอะที่เขาเป็น แอล บี ที ที แอล จี บี ที แล้วเขาสร้างกันมาทุกวันเนี้ย อ่าฮะ

ได้รู้ไหม แม้กระทั่งผับบาร์อะไรเห็นไหมที่เขาเป็นคู่แฟนกันแล้วเขาขยายจนประสบความสำเร็จอะทั้ง นั้นน่ะ มันแบบว่าฉันว่า อืมเขาก็มีคนดูแลตอนแก่เฒ่าด้วย อ่าอ่าฮะ อืม
คนเดียวมันมันเดียวได้เนอะ

ก็คือให้ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์

เราก็โตกันหมดแล้วคงไม่มีใครมาโดนหลอกตอนแก่หรอกมั้ง
ออกป่ะถ้าสมมุติใครจะโดนหลอกตอนแก่
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นตุ๊ดเป็นอะไรก็

ตอนจดตอนดิวเราก็มีธนงทนายมาดูแล
นี้ก็รอดูนะว่าข้อไหนผ่านบ้างหรือไม่ผ่าน

กรณีที่ผ่านมาเนี่ยพอเป็นเดือนนี้
บอกว่าจะตั้งคณะกรรมการยี่สิบห้าคน

ทุกพักการเมืองก็ขึ้นทงสีรุ้งกันหมด
คนเอาไม่ใช่หรอก หัวหน้าหัวหน้าพรรคทุกคนก็ทุกคนสนับสนุนหมดถึงเวลาเอาไม่ผ่าน ดูสนับสนุนก็หมดแต่

อีกเจ็ดเดือนเลือกตั้งเองไม่ยากหรอก

เริ่มใหม่นะ อีกเจ็ดเดือนแปดเดือนเดี๋ยวเราก็เลือกตั้งกันแล้ว
เพื่อต้อนรับนี่ไง นะฮะเดี๋ยวตอนเบรกมีนกพิราบเกาะด้วยนะ

เด็กอายุสิบแปดกินเหล้ากันอะ อืม ทุกวันนี้ มันก็

เขาไม่ให้เด็กอายุสิบแปดเอายาแก้ไอมากิน

เกินไปมันก็มันก็จะไปทุกข์เดี๋ยวปรากฏว่าโอ้จากนี้ไป
เสรีปรากฏเห็นคนเดินตามเต็มถนนเป็นเด็กอะไรหมด
ถามจริงเถอะกัญชาวันนี้ถูกต้องแล้วเนี่ย
เราพูดกันได้สบาย คุณรู้หรือยังว่ากัญชาสายพันธุ์ไหนอะ
ที่มันรักษาโรค รู้หรือยังเวลาจะปลูกกัญชามันมีตัวผู้ ก็นั่นไงที่กังวล
ตัวเมียมีกระเทยกระเทยมีประโยชน์มากกว่าตัวผู้
คือกังวลตอนนี้อย่างที่คุณแม่เคยบอกว่าดินต้องในโรงงานปิด
ดินอนินทรีย์ต่างในระบบต่างแล้วนึกออกชาวบ้านนะแม่
สมมุติเขาไม่รู้ทำไงเขาเอามีกัญชาเข้าไปผสมกับแกงไปใส่กันเยอะ
แล้วก็บางคนแพ้แล้วตายทำไงก็ใช่ไงก็เนี่ยตายมีตายแล้ว
ตายกันแล้วไงบางคนอย่างที่พี่หนุ่มกัญชัยเคยบอกว่าเฮ้ย
อย่างพี่หนุ่มเนี่ยตอนพี่หนุ่มนอนไปแล้วบอกพี่หนุ่มหยอดกัญชา
มนูญพี่หนุ่มไม่ได้ อย่างฉันกับพจน์อานนท์อย่างเงี้ย อืม
ฉันหยอดกัญชาหลับพจน์อานนท์หยอดกัญชาแพ้ แล้วแต่คน
เพราะพี่พศเป็นคนแพ้กัญชาเข้าโรงพยาบาลจำได้ป่ะ
เนี่ยกัญชามันมีสองด้านครับวันนี้มันเป็นกัญชาเสรีปุ๊บอะคำถามคือ เหมือนเราจะใช้
ขนาดตัวฉันเองหยอดกัญชาเนี่ยฉันต้องให้หมอมาเป็นคนกำหนดเลยว่า
ต้องใช้อะไรเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่
หรือแม้กระทั่งใบกัญชาเนี่ยดีที่สุดที่ตอนนี้เราปลูกกันเพื่ออะไร
ปลูกกันเพื่อที่แบบว่าวันหนึ่งคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นความดันคุณเป็นปากินสัน
เอาไปตากแห้งแล้วก็มาต้มน้ำกินเหรอ
ถูกก็ใช่ไหมอ่าถูกไหมหรือวันนี้ทุกคนบอกอุ้ยเมื่อก่อนเขาบอกไง
กัญชาจะต้องเป็นพืชเศรษฐกิจเศรษฐกิจขายใครอะ
ใช่อันนี้คนไปกังวลกันเยอะเพราะว่าใครอะ
ที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นยังไงก่อน
ตอนนี้คนปลูกเยอะมากหลังจากที่พอเปิดเสรีคนปลูกเยอะมาก

แม้แต่ถ้าดูคุณดูข่าวใส่ไข่นะเอา ตรงๆนะ อืมอืม
คุณก็จะรู้มาตั้งแต่ต้นที่เขาถามมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า

ใครแล้วถามจริงเหอะมันออร์แกนิคคุณรู้เหรอว่า

คุณบอกว่าวันนี้เอากัญชาไปเป็นยา
แค่ตัวผู้ตัวเมียเรายังไม่รู้เลยไหนตัวผู้ตัวเมีย

ชพืช วัชพืชมันจะไปกินดอกตัวเมีย หรือแม้กระทั่งวันหนึ่งดอกคุณปลูก

ดี ที เอส ซี สองตัวนี้มันมีความสำคัญแต่ที่เขาบอกขายกันได้กิโลละสามสี่หมื่นมันคืออะไรรู้ไหมลูก
ชาวบ้านรู้ไหมทุกคน พากันขับรถไป ก็นี่ไง ก็ฉันติดโควิดไงถ้าฉันไม่ติดโควิด
ฉันก็จะเล่าไงเธอ นี่ไงกลับมาแล้วเรียบร้อย ถูกไหมอันเนี้ยพากันไปต่อ
คิวไปลงทะเบียนแล้วก็ได้สามสิบห้าล้านคนลงกันใหญ่ฉันเอ๊ะฉันนั่งติดโควิดอยู่
หายใจเบาเบาถูกทำไมเธอ แล้วสมมุติว่าเราไปปลูกเนี่ย
มันก็ยิ่งดูดเข้ามาในตัวใหญ่ คือกัญชาข้อดีของมันเนี่ยดูดเอาจริงนะ
พวกเราชาวบ้านอะจะไปสู้ในทุนได้เหรอ อืมจริงไม่เพราะว่า

คนพอจะทำได้ในการที่จะปลูกขาจริง

ค่านู่นค่านี่อีกห้าหมื่นหกหมื่นแล้วอะ
กัญชงขออธิบายกัญชง นี่มาแล้วฮะ
กัญชงที่เราสนับเราปล่อยตอนแรก ค่ะ

คือ เสื้อ กัญชง ทำเสื้อค่ะลูก เสื้อ ชาวแมวลูกที่เสื้อทำเสื้อ
เส้นใยกัญชงเส้นใยกัญชง กระเป๋า เสื้อสั้นใยกัญชงไงลูก
แล้วก็มีแบบสิ่งทอต่าง ๆอืม อะตัดภาพไป
ความหวังของโลกอีลอนมัส อีกหน่อย อ่าฮะ
กัญชงความหวังอะถูกต้องไหมล่ะ ใช่

นึกออกป่ะรถในอนาคต ไปแทนไฟเบอร์กลาส ไปแทนไฟเบอร์กลาส
นั่นแหละคือความหวังของโลกมวลมนุษยชาติ

เพราะว่าฉันศึกษาสู้ตายเลยในระหว่างนี้

ตัดยางพาราทิ้งกันให้หมดแล้วก็ปลูกกัญชง

ฉันไปเฉง้อถามเพื่อนฉันที่ประเทศเราโจโจ้

แต่เขาบอกว่าโรงงานจะอยู่ที่เวียดนามไง

ยังไม่ถึงก็ทำเสื้อไปก่อนกัญจง
เพราะว่าหุ้นคลิปโตบางตัวยังล่วงเลย

กัญชาวันนี้ทำความเข้าใจ

แต่ที่เวลาที่เราเมากัญชาหรืออะไรน่ะก็คือเราไปสูบหมดเลย

ซึ่งในส่วนของกัญชาของบ้านเรา

โดยเฉพาะอยู่ที่แถบภาคอีสาน อ่าเวลา แล้วมันอยู่ไหนอะ
ดูดมดมันก็มันจะมีทั้ง ที เอช ซี และ ซี บี ดี ดูดเข้าไปพร้อมกัน แต่ช่วงที่มันมามากที่สุดเนี่ยก็คือ
ที เอช ซี เราจะเยอะกว่า ซี บี ดี แต่ประเด็นคืออย่าลืมคำหนึ่งนะเรารู้
เรากำลังพูดถึงเรื่องอดีตการอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่แบบทหารมาอยู่แถว
ทหารอเมริกามาอยู่แถวสงครามเวียดนามลุ่มแม่ฉันท่องไว้หมดแล้วล่ะลุ่มแม่น้ำสงคราม
อยู่ตรงสกลนครน้องคายบึงกาฬเมื่อก่อนมันเป็นแหล่งที่ผลิตกัญชาที่สุด
แต่มันหายไปจากโลกเราห้าสิบปีแล้วไงลูก
พันนั้นทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยอยู่ไหน
พันธุ์อะไรคะ เขาบอกเขาบอกไทยสติ๊ก

แต่คืออย่าลืมว่าพวกเราโดนตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา

กัญชาคือยาเสพติด

ก็เขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติหนูปลูกกัญชาปลูกให้ถูกต้องปลูกให้ถูกต้องเลยนะมินนะ
คนไทยก็จะมีหกหมื่นกว่าละหกหมื่นกว่าบาทต่อครอบครัว
แต่เขาไม่ซื้อไม่ใช่เหรอคะแต่คราวนี้คือนี่ไงใช่
ประเทศไทยกูปลูกให้แต่ใครซื้อกู นี่
ใครซื้อก่อน แล้วสายพันธุ์อะไรกัน
ก่อน วันนี้ถูกป่ะ อ่าใช่ถูก
อืม ถ้าสมมุติอู้ดอกสวยปลูกกันดอกสวยงามเลยขายใครลูก
เหี่ยวจนดอกเหี่ยว

แล้วในที่สุดวันนี้รัฐมนตรีก็ควรจะบอกว่า

ที่แต่ละโรงพยาบาลเขาจะต้องการใช้

กัญชามันจะบอกว่าเป็นพืชที่จะช่วย ตอนที่ตอนที่เขาหาเสียงเขาหาเสียงอะไร

ใช่ค่าน้ำค่าไฟเขาบอกเลยว่ากระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเรื่องความเป็นอยู่
ช่วยเรื่องการรักษาโรคให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นมากขึ้น
แล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของแบบอุตสาหกรรม
แต่ในอุตสาหกรรมฉันว่าในที่สุดแล้วมันก็อยู่ที่คนมีเงินทุนที่ลงทุน
แต่อย่างเรากำลังพูดถึงชาวบ้านอย่างพวกเรา

ใช่ปลูกแล้วไปขายใคร

ทำกับข้าวหนูหยิบผิดดอกก็ไม่ได้นะลูกใช่ใช่ใช่เพราะ
จริงเหรอมด โอ้ อ้าว

ไม่ก็อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะที่บางร้านเขามีเอากัญชาใส่เป็นส่วนผสมอาหารหรือเครื่องดื่ม

แล้วอีกสามคนตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอยู่
ก็วันนี้คุณชัชชาติกลับมาปุ๊บคุณชัชชาติบอกโอ้โหอะไรวะ

ตายแล้วหนึ่ง ซึ่งวันนี้ ใช่

ประเด็นของเขาคือเรื่องกัญชาเสรี
โดยมีสามหน่วยงานกรุงเทพคือสำ
นักแพทย์สำนักอนามัยสำนักการศึกษา
อยู่ที่โรงพยาบาลตากศิลป์สองคนเป็นชายอายุสิบเจ็ดกับ

ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี

เสพกัญชามากไปจนหัวใจล้มเหลว
โอเวอร์โดสอืมลายล่าสุดน่ากลัวมาก
ที่หลวงพ่อทวีศักดิ์นะฮะโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์เนี่ย
ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นหลังวันที่เก้ามิถุนายน
วันที่เก้ามิถุนายนเป็นวันที่เราปลดล็อกกัญชา
เป็นตัวเลขที่เขาบอกไม่เคยพบมาก่อนเลย
ยังมีเรื่องกัญชาใส่ในอาหาร

ว่าอาหารในแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะใส่กัญชากันยังไงครับ

ปลอดกัญชาแล้วนะตอนนี้
แต่ต้องดูอีกทีว่าจะทำในมิติไหน

ซึ่งก็เห็นด้วยก็เหมือนกับครั้งหนึ่งเราเคยทำอะไร

จำได้ไหมลูกเหล้าร้านเหล้าจะต้องห้ามอยู่ใกล้วัด

ขณะเดียวกันวันนี้นายแพทยงยศ
เนี่ยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า
ระหว่างรอพรบกัญชากัญชงเนี่ย

เนี่ยก็ได้รวบรวมเนื้อหาข้อมูลต่างในส่วนของกัญชา
จัดทำเป็นร่างประกาศเสนอต่อกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุม

ก็จะเป็นสมุนไพรควบคุมนี่แหละ
เพื่ออะไรฮะหลังจากนี้ปุ๊บอุดช่องโหวก
ฝรั่งเขาตกใจนะโอ้ปลดวันเดียวกัญชาเมืองไทยโตเร็วจริง
ถ้าเราขายได้นี่เราจะต้องรวยที่สุดในโลก

บิตคอยน์ก็สู้เมืองไทยไม่ได้เพราะกัญชาประเทศไทยปลูกเร็ว

ปลดเช้าโอ้ปลดตอนเช้าปุ๊บตอนเย็นสูงก็หมดแล้วพร้อมสกัดแล้ว

ก็ต้องฉุดอุดอุดช่องโว

ซึ่งแนวคิดการใช้ร่างประกาศดังกล่าวเนี่ยเพื่อมาควบคุมป้องกันการใช้กัญชาที่ไม่เหมาะสม
โดยมุ่งเน้นจำกัดปริมาณการครอบครองกัญชาฮะ
จากเดิมมีพรบการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อย
ควบคุมเรื่องควันและกลิ่นกัญชา
เพราะว่าเขาบอกกลิ่นกับควันมันทำให้เป็นเหตุที่ทำให้รำคาญ

ทางนี้พรบคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย

มุนไพรที่กำลังจะสูญหายไป

ในฐานะที่ตัวเองติดตามกัญชามาหลายปีเนาะ

คนไทยต้องมองข้ามต้องก้าวผ่านคำว่าเมากัญชาให้ได้

แล้วต้องเอามันมาเป็นประโยชน์ที่มากที่สุด

นะครับผมใช้ทางการแพทย์น่าจะดีที่สุด
แล้วก็ในเรื่องของเรื่องของการเมาเนี่ยคือ
ต้องมีกฎหมายลูกออกมาควบคุมอะมด

เพราะว่าตอนนี้คนก็เป็นห่วงในเรื่องของการสูบกัญชาแล้วไปขับรถ

จะมีการออกข้อควบคุมอะไรมาจัดให้เป็นเหมือนกับ
ดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถไหม

แต่จะเป็นสิ่งที่เกาะให้เกิดความมืนเมา

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหลายคนเขาก็
นี่นี่เข้าที่อ่านดูเนี่ยหลายคนเขาก็บอกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วในสิ่งที่คนต้องทำความเข้าใจ

คุณต้องศึกษาให้เข้าใจว่าต้องใช้ส่วนไหน

แล้วต้องปลูกยังไงปลูกยังไงให้ขายได้
ถึงบอกวันนี้คนไทยยังไม่รู้กันเลย
เราปลูกน้ำเราปลูกปลามเราปลูกยางพารา

เรารู้ยางแม้ราคามันจะตกต่ำ

เราปลูกปลามปุ๊บเรายังจะรู้ว่าโรงงานน้ำมันปลามอยู่ไหน
วันนี้คุณปลูกกัญชาไปโรงงานที่รับซื้อกัญชาอยู่ไหน

ไม่มีโรงงานเป็นหลักเป็นแหล่งอะเนาะ

กับแบบหน่วยงานแพทย์หรือโรงพยาบาลเขาก็จะผูกสัญญากัน

เราออกไปแค่แบบว่าปฐุมธานีหน่อยป่ะ

จากไอ้ความหวังที่เราจะได้โลละหมื่นสองหมื่นจะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบจริงก็น่าจะต้องออกมา

อาจจะมีส่วนที่ช่วยได้

เราเลี้ยงปลาทับทิมอะอืม

เราเลี้ยงเมื่อก่อนเราเราเลี้ยงปลาทับทิมเราเลี้ยงกุ้ง
กุ้งกุลาดำใช่ไหมช่วงที่เขาชอบทำฟาร์มกุ้งกันเห็นป่ะ
เรายังต้องไปเรียนเลยถูกต้องไหมแองจี้
อยู่ภาคเหนือจะปลูกลิ้นจี่ทำยังไงให้มันลูกใหญ่
ก็ต้องไปอบรมไปถูกต้องทำไงให้สายพันธุ์ใหญ่แห้งออกมา

ไปปลูกสตอเบอรี่นะเมื่อก่อนเราชอบปลูกสตอเบอรี่กันอย่างนี้

เพราะถ้าไม่เรียนสตอเบอรี่ก็ต้องแถมพริกเกลือมาด้วยนะครับผม

นี่คุณผู้ชมบอกว่าก็เอาไปขายให้กระทรวงสาธารณสุขค่ะ

จะปลูกสู้ มิ้นมิ้นฉันจะมาทำรายการอาทิตย์ละวัน
มิ้นตื่นก่อนลูก ไม่เขาคุณผู้ชมบอกมา

นะฮะ

เราก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะยังไงนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องตอนนี้คนให้ความสนใจกันเยอะ
แล้วก็ออกสื่อหลักไปแล้วจากกรณีที่สามีภรรยาคนไทย
ที่เขาได้สัญชาติไต้หวันแล้วไปทำงานอยู่ไต้หวัน

สุดท้ายไปเจอถูกพบเป็นศพถูกฆ่าคือถูกตีหัวค่ะ

จอดอยู่ข้างสถานีรถไฟความเร็วสูงในไต้หวัน

ที่ตำรวจเจอเพราะว่ามันมีกลิ่น

แล้วน้ำเหลืองไหลออกมาจากท้ายรถแล้ว
ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือฝ่ายภรรยาตั้งท้องได้ห้าเดือน

ตอนนี้เนี่ยทางการไต้หวันเขายืนยันชัดเจนเลยว่าคนก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนไทยเหมือนกันที่เป็นคนทำธุรกิจ

แล้วพอไปเช็คดูอะคนไทยคนนี้ที่ชื่อสันติเนี่ย
หนีกลับเมืองไทยมาแล้วหลังจากก่อเหตุ
ตอนนี้ก็เลยมีการประสานกับทางตำรวจไทย
ในการที่จะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ความคืบหน้าเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เขาก็เอาสำนวนคดีเรื่องนี้ค่ะไป ยื่นขออนุมัติศาลอาญา
ออกหมายจับนายสันติคนนี้แล้วในข้อหาตามกฎหมายอาญามาตราแปด
ก็คือกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรและผู้กระทำความผิดเป็นคนไทย
และรัฐบาลของสถานที่ต้นทางหรือว่าสถานที่ที่ความผิดได้เกิดขึ้นเนี่ย
ร้องขอให้ลงโทษครับเป็นหมายจับอันนี้นะคะ
บอกว่าเบื้องต้นได้เบาะแสว่าหนีไปอยู่เชียงใหม่
แต่ทางกองปราบเองก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้
กบดานอยู่ในไทยหรือข้ามแดนออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการหลบหนีข้ามแดนออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย
ก็จะต้องมีการประสานกับตำรวจประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อจะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนต่อมาเรื่อยจนกว่าจะจับได้
แต่เบื้องต้นก็คือวันนี้ ออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์กับเงิน
เพราะว่าเขาบอกว่านายสันติเนี่ยจริงตอนแรกอะ
สองสามีภรรยาคู่นี้เขาไปทำงานก่อนสันติก็ตามไป
ก็สนิทกันไว้ใจกันมากทำธุรกิจด้วยกัน

แบบนั้นทีนี้เขาบอกว่าสันติอะ
ยืมเงินของผู้ตายสองคนสองสามีภรรยาคู่นี้

ยืมเงินแล้วไปปล่อยกู้ให้แรงงาน
เออแล้วก็เลยคิดว่ามีวันที่แปดเนี่ยเหมือนนัดคุยกัน
ไม่รู้แหละว่าเจรจาเรื่องอะไรอาจจะเป็นประเด็นเรื่องเงินที่ยืมมา

สันติบอกว่ามีลูกน้องเนี่ยขโมยเงินไป๘แสนทอง๑๕บาท

สันติบอกว่ายังไม่มีเงินเพราะว่าโดนลูกน้องขโมย

แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเคลียร์กันอีกท่าไหนก็ตีหัวเขาแล้วเขาก็เสียชีวิตเลย

แล้วถูกทำได้ลงคอคือหลายคนบอกทำได้ยังไงอะ

ตอนนี้คนอยากเจอสันติ

คนที่อยากลุมอาจจะมีเหมือนกันแต่ที่คนอยากเจอจริงคือ

เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณพจนีเนี่ยเขาก็อยู่กับแฟนเขา

แล้วสุดท้ายคนคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด

ยังไงเราก็ต้องรอให้ความเป็นธรรมกับคุณสันติด้วย
ถ้าเกิดสมมุตินะเขาไม่ได้ทำจริง

คือณตอนนี้ด้วยความที่เรายังไม่ได้ข้อมูลทางฝั่งเขา

แล้วตอนนี้ล่าสุดตำรวจนี้ก็คือ

แล้วคิดว่าสันติเนี่ยยังไม่ออกไปที่นอกประเทศ
ถ้าออกไปเนี่ยคือต้องออกไปทางช่องทางธรรมชาติ

ตอนนี้น่าจะอยู่ที่หมู่บ้านที่เป็นชาวเขา

ไม่แล้วสองสามีภรรยานี่เป็นที่รู้จัก
เขาก็รู้จักกับของคนไทยในนั้นกันเยอะ

แล้วมันเป็นข่าวเศร้าคือสื่อไต้หวันนะคะ

ฆ่าสยองคนไทยแบบถูก

รักเขามากนะเขาช่วยเหลือทุกอย่าง
ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็ให้ยืมเงิน
แล้วก็ปล่อยเงินกู้แล้วก็คิดดอกน้อยมากมด
นะครับผมแล้วก็มาเจอสันตินี่แหละที่
มาปิดชีพเขาเอาไม้ตีแล้วก็เอาถุงคุมหัว

ถูกแล้วคนที่แบบเคยช่วยเหลือกันมาด้วยฮะ

อ้าวก็ขอให้กองปราบเจอตัวคุณสันติเร็วเนอะ

สมมุติเราติดตามข่าวมาตลอดแต่วันนี้มาตัวเองนั่งดูข่าวก็เออก็ไม่ได้ว่า
เขาบอกมันจะต้องมีการวางแผนทุกอย่าง

มันทุกอย่างมันดูแบบลงล็อกไปหมด
ข่าวที่เรานำเสนอทุกอย่างมันดูลงล็อกเกิน
แล้วก็ตัวเครื่องบงเครื่องบินซื้อเดี๋ยวนั้นหรือเตรียมไว้ก่อน
คือค่าคืนนั้นเดินทางรุ่งเช้ากลับมาไทย อืม เขาบอกน่าสงสัยว่า ไฟมันก็ไม่ได้จะมีเยอะนะตอนเนี้ย ถูกต้องไหมล่ะ ใช่ ใช่ ใช่ แต่ว่าเขาก็มีได้ฟงได้ก็คือมินเชื่อว่ากองปราบคงมีข้อมูลอยู่แล้วล่ะไม่งั้นอะ ไม่ออกหมายจับได้เร็วขนาดนี้อยู่แล้ว ก็หวังว่าจะตามจับตัวได้ต่อให้หนีไป อ่าอ่า ใช่ อ่า อ่าฮะ ถูก
เพื่อนบ้านมิ้นเชื่อว่าก็น่าจะมีการประสานกับตำรวจของประเทศเพื่อนบ้านคิดว่า
อีกไม่นานเชื่อว่าน่าจะจับได้ นะฮะแต่เขาบอกถ้าจับได้ในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยก็สามารถดำเนินคดีได้ใน
ประเทศไทยเลยนะครับผมไม่ต้องส่งผู้ร้ายข้ามแดน นะฮะ อะถึงเรื่องราวของตำรวจนะครับ ค่ะ
บุกถึงรีสอร์ทวังน้ำเขียวครับคุณผู้ชมครับดูจุดหนุ่มสาวถ่ายคลิปวิวในห้องฮะ
เร่งล่าตัวคู่รักครับนะฮะจากกรณีที่มีการนำคลิปมา
แพร่ในโลกออนไลน์ครับเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลัง
ทำกิจกรรม featuring กันอยู่ ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาโดยหลังจากที่คลิป
ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยหลายภาคส่วนในอำเภอวังน้ำ
เขียวต่างลงพื้นที่ออกมาตรวจสอบนั้นเนี่ยล่าสุดดูครับ
นี่คือภาพนะฮะไปที่ระเบียงนะฮะความรักไม่ใช่
เรื่องบนเตียงไปที่ระเบียงบ้างก็ได้ นี่ฮะ อีบ้า
ถ้าไปปุ๊บนี่ก็ผิดทันทีนะครับล่าสุดพันตำรวจเอก
พีรพงศ์นะครับภูมิกับสภวังน้ำเขียวเปิดเผยว่าได้
สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจนะครับผมจัดทีมลงพื้นที่ไป
ยังรีสอร์ทที่ถ่ายทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยโดยเจ้าของสถานที่
เนี่ยให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าให้การ
สนับสนุนการถ่ายคลิปแต่อย่างใดนะครับสำหรับการสืบสวน
ขั้นต่อไปสพวังน้ำเขียวจะประสานไปยังผู้
บังคับบัญชาเพื่อขอความช่วยเหลือเนื่องจากคลิปเนี่ย
ถูกถ่ายไว้นานแล้วนะครับทั้งนี้ฮะหากเจ้าหน้าที่เนี่ย
ติดตามตัวผู้ถ่ายคลิปมาสอบสวนได้ก็จะดำเนินคดี
ให้ถึงที่สุดครับเนื่องจากการนำภาพหรือว่าคลิปเนี่ย
ในลักษณะลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่าน
เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆโดยที่ปรากฏอยู่ใน
คลิปนะครับผมนะผู้ผลิตและผู้นำคลิปไปเผยแพร่ได้
รับผลประโยชน์ใดๆจากการทำกระทำดังกล่าวถือว่า
มีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่า
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับนอก
จากนี้ฮะการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีข้อมูล
คอมพิวเตอร์เนี่ยใดนะครับที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์
นั้นเนี่ยประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ยังมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
มาตรา หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ วงเล็บสี่นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองฮะ
ก่อนหน้านั้นก็เคยมีออกมาที่เป็นโอลี่แฟนใช่ไหมน้ำมนต์ที่ไปถ่ายที่ม.
มดังนะครับผมอันนั้นก็โดนอันนั้นก็โดนไปนะฮะ บางทีสติมาเนอะ
มีสติบ้าง ใช่นะครับเปลี่ยนฟิลเปลี่ยนบรรยากาศไงมด อ่าฮะ เออ
เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่แต่มันก็ยังแต่มันก็ไม่มีกฎหมายตรงนี้
ก็ไม่ได้ปิดแต่ อย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ย อนาจารย์ไง
จะว่าอนาจารย์ฉันยังเขาแต่มันไม่ใช่ไปอยู่ตามวัดตาม
งั้นฉันรับไม่ได้จริงเหมือนเหมือนที่ตอนนั้น
ตรงที่วัดในโบราณสถานโบราณสถานแล้วฟ้าผ่าไงเธอ
ฟ้ามันผ่าจริงนะ ที่เชียงใหม่ตรงอะไร ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าต้นยางเหรอ น่ะอย่างนั้น อ่าฮะ ที่เขาบวชต้นไม้กันอะ
คลิปของเขา คนไทยเป็นอะไรกับปี่พระอภัยมณี อันนี้โดนรถชนรู้ ไม่คือ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยจังหวัดระยองอะฉันเคยถามเพื่อนที่อยู่ระยอง

ก็ถึงบอกเป็นอะไรกับปี่พระอภัยมณีคือคำถามเป็นเป็นอะไรกับ

ลองถามชาวระยองลองถามในทวิตเตอร์ลองถามในไลน์อะเปลี่ยนปี่พระอภัยมณีไปกี่รอบแล้ว ปี่หาย จริงเหรอปี่หายบ่อย ทำไม ปี่ถึงหายและ

ไปทำอะไร อยากรู้ อ๋อฮะปี่หายกันเลยทีเดียว ถูกอืม มันเป็นอะไรกับปี่ อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะ พี่ก็ไม่เคยรู้ เออ หรือเพื่อนจะมาก่อนว่า
จะเป็นนายกเหมือนเพื่อนฉันไปแบบแกแกฉันอยากจะถามแกคำนึงสิ ว่าปีพระอภัยมณี
หายไปไหนกัน แต่หลังๆเขาน่าจะ ไม่แต่ถ้ารูปปั้นปี่มันก็น่าจะยึด ติดอยู่กับปูนเออใช่ยึดติดอยู่กับปูนอย่างงี้ แต่มันไม่ใช่ปูนมันเป็นทองเหลืองแล้วแบบว่าเนี่ย
นี่ เนี่ย เมื่อก่อนมันไม่ใช่สีนี้ ต้องอ๋อ ถ้าอย่างนี้เอายากถ้าเป็นสีดำสีลมดำอย่างนี้นะมด
ที่เป็นสำลิดอย่างนั้น แล้วจะขโมยยังไงก็ต้องตัดทุบมือพระ อภัยมณี เมื่อก่อนมันหาย
พระอภัยมณีหายเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เด็กจนโตอัดเนี่ย
นี่นี่นี่ น่ะ อ่าฮะ
คิดว่านึกออกพอตอนหล่อเนี่ยก็คือตัวพระพนี้ก็เป็นอย่างนี้
แต่เขาไม่ได้รอแบบเหมือนเหมือน ที่เรา เมื่อก่อนไม่ได้หยอดติด แล้วเขาก็ใส่ปี เมื่อก่อนอาจจะ ปี เออก็คือ มันอาจจะเป็นถอดได้อะไรอย่างเงี้ย นี่หายแล้วเหรอมด
ไม่ใช่คนนี้อันนี้อีกอันหนึ่งที่รถชนไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่รถชนหน้าวัดไงครับผม พระอภัยมณี อันนี้พระอภัยมณีก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเหมือนกัน
จำเลยกระโดดกระเด้งเลย เออนี่ไง ปล่อยไหลรถปล่อยไหลฮะนี่ชนป้ายหนึ่งฮะ ชนรถหนึ่งชนป้ายสองและชนเสาสาม พระอภัยมณีใช่ป่ะ พระอภัยมณีมีกรรมเหรอ เออ
แล้วไปจบที่ เนี่ยผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทรไม่โดนอะไร แต่พระอภัยมณีปีหักปีปีปี ปีโค มาฮะมาจบ ไม่โดนครับรอด ฮะ โคร
รียบร้อยครับ โอ้โห สงสาร แต่อันนี้ปี่ยังอยู่แต่ปี่ไม่หาย แต่ลงกิ้งลงไปทั้งตัวเลย ปี่ท่านก็ยังถืออยู่นะฮะไม่กำกำไว้แน่นเลยไม่ปล่อยไปไหนนะฮะ
คือเขาบอกไปดูจุดเกิดเหตุบริเวณซุ้มประตูของวัดกระแสคูหาสวรรค์
ซึ่งโอเคแหละพระอภัยมณีเนี่ยเป็นจุดของที่ระยองอะเนาะเพราะ

รูปปั้นพระอภัยมณียังอยู่อยู่ที่พื้นฮะยังไม่มีการเก็บอะไรเลย

มีรถสิบล้อมาจอดแล้วคนขับเนี่ยลงไปซื้อของอะ ที่เซ เว่นเนี่ยแหละ จู่ๆรถมันไหลไปชนป้ายก่อน ฮะอืมอืม อ่า
แล้วก็จะไหลยาวไปชนรูปปั้นพระมณีตามคลิปที่ออกมาเนี่ยแหละ สิบล้อนะลูก โอ้โห
ใช่ครับแล้วมาบรรทุกเต็มเลยฮะสงสัยใส่เกียร์ว่างแน่นอนช่วงนี้
วันนี้หลวงพ่อจายพระครูโสพลวิสารัฐเนี่ยนะเจ้าอาวาสวัดกระแสเนี่ยนะครับ
ครูหาสวรรค์ได้ให้ข้อมูลว่าเพิ่งจะทราบ ผู้สื่อข่าวมาถามเหมือนกัน
เดี๋ยวจะสั่งให้พระรองเจ้าอาวาสไปตรวจสอบแล้วซ่อมแซมพระอภัยมณีหน่อย โอ้สงสารนะ ดู สิ ดูท่า ครับ
ปียังอยู่ ฮะ จบนะฮะดูครับ แต่ตัวไม่อยู่แล้วนะตัวลอย

หรือว่าเราต้องตั้งที่ทะเลหรือเปล่านะห่วงจุ้ยเขาอยู่ที่ทะเล

เอาไปเป็นของที่ละลึกหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องมีอันให้กลับเอาไปคืนนะ

ไม่แล้วพระอภัยมณีช่วยเรื่องอะไรอะ ชื่อเสียงโด่งดัง
ก็อาจจะเป็นคนที่ งั้นเอาขอคล้องแล้วก่อนมา

ไม่ใช่ไอ้โกรธใส่กระดูกอัฐิอะ
หายเยอะมากเพราะว่าเขาไปทุบเอาแล้วเอาไปขาย

ใจร้ายมากแล้วเทกระดูกเออนี่ใจร้ายมากจริง

แต่ปีพระอภัยมณีเนี่ยตั้งแต่ทองเหลืองยังไม่แพงก็หายมาตลอดนะ

ไม่มีเลข ไม่มีเลขรถเนาะ มีคนตอบว่า

ไม่มีใครเรียกอะก็สิบล้อเข้าไปของเขาเอง

สงสารน้ำหลัง

ไม่พลาดหรอกมินเชื่อว่าเขาจะไม่พลาด

ข้างหน้าใช่เลข อ๋อเลขห้า ห้าเจ็ดนะ ห้าหนึ่ง

เอาแล้วไม่มีฮะมาแค่นี้

แล้วมาแล้ว เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์โอ้ โอ้พี่

ใกล้ทะเบียนรถน้องมิ้นป่ะ

สี่อย่างเดียวนะ อ่าฮะ ใกล้มาก มีที่หนึ่งสี่เก้า อะเบรกไหมล่ะ

เดือดจริงเลยตอนเบรกเถียงกันเรื่องชื่อเนาะ
พอหายจากโควิดมาบางอย่างก็ดูโลกสวยแล้วแม่นะ
ไม่ได้โลกสวยแต่ชอบอย่างนั้นอยู่แล้ว

คือช่วงช่วงป่วยมันคิดอะไรได้ไง

ก็ใช่ไงพอเห็นคุณแม่นอนอยู่มันหนัก

หลับแบบว่านอนแบบแปดสิบชั่วโมงอะ
ตื่นไปทีบ้านโล่งเลยอะ โอ้โห โดน ได้พัก

ว่าวันนั้นโทรหาพี่มดพี่มดไม่รับโทรศัพท์
แบบสลบคือแบบไม่ได้คุยกับใครเลยแบบ

อย่างฉันก็แต่ว่าฉันว่าฉันว่าแข็งแรงแข็งแรงอะ
ฉันยังป๊อกเลยเธอป๊อกคือแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะสามวัน

ว่าขนาดป๊อกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะแค่ว่าเอาพยุงชีวิตตัวเองให้รอดสี่วันนี้ก็เหนื่อยเนอะ
นอนป๊อกอยู่นะแต่วันเกิดผู้ชายสี่ภาพติดกันเลย

ไอจีบล็อกอยู่แล้วนะทุกวันนี้ห้ามห้ามห้ามห้ามอะไร ขนาดลูกแจ็คยังมีแค่รูปเดียวเองรูปรูปแจ็คมีแค่
ปเดียวเองนะที่ลงอวยพรอะแต่รูปพลอยนี่โอ้
ใจเอออะวันนี้เป็นวันแรกที่น้ำมันขึ้นด้วย
เขาบอกแบบนั้นแต่คือสุดท้ายแล้วพอมันมันยัง

เขาจะบอกว่าเพดานมันจะอยู่ที่สามสิบห้าเพราะฉะนั้นเหมือน
เหมือนณตอนนี้เขาน่าจะยังขึ้นได้อีก

มันก็คือจะสุดเพดานแล้วแหละที่เขา

ตรึงให้ถึงสิ้นเดือน มิถุนายนนี้ก็สามสิบห้าบาทเนี่ย

ขนาดเราเราที่แบบเราทำงานกันเนาะ

ที่เขาต้องใช้น้ำมันในการขายของ
ในการแบบดำเนินชีวิตดำรงชีวิตอะ

คือเขาใช้รถเป็นภาษณะในการต้องไปเลขขาย

เขาบอกทุกวันนี้ขอร้องเถอะ
รัฐบาลช่วยทีคือเขาไม่ไหวแล้ว

น้ำมันขึ้นค่าขนส่งขึ้นไม่พอ

มันไปบ่อยหลายรอบไม่ได้แล้วอะค่ะ
ต้องซื้อตุนเยอะตุนเยอะต้นทุนเพิ่ม
ก็ต้องจ่ายเยอะจ่ายเยอะต้นทุนเพิ่ม

พอเพิ่มราคาลูกค้าก็ไม่มีเงิน

แต่ว่าบางทีเงินเดือนเขาไม่ได้เพิ่มอย่างนี้

อันนี้ต้องขายไปเรื่อยจนกว่าจะหมด
รัดเข็มขัดกันหมด ซื้อแบบร้อยเดียวเขาก็ต้องขายไปบางวันขายหมด ขายทั้งวันหมด บางวัน
ทั้งวันยังไม่หมดกำไรไม่ต้องพูดถึงแทบ

นั่นตัวเองไปเห็นมาเขาบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่คิดนะ

ไข่เวลาไม่มีเงินปุ๊บเรากินไข่มาม่าได้

ใช่ค่ะแล้วล่าสุดนะคะ
เดี๋ยวจะมีสินค้าขึ้นราคาอีกเดือนหน้านะคะ

นายกสมาคมค้าส่งและปลีกไทย
นายสมชายพรรัตนเจริญออกมาบอกแล้วว่า

จะมีสินค้าปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกก็คือ

และ ผงชูรส

เพราะฉะนั้นกัญชาที่คุณปลูกได้ใช้แล้ว

แต่ถ้ามันต้องไปต้มอาจจะต้มเยอะเกินก็ป่วยตายอีก
แต่เขาบอกว่ายังไม่สามารถบอกได้นะว่าจะปรับขึ้นเป็นกี่บาท

รอค่าน้ำมันก่อน รอค่าน้ำมันก่อนถึงจะสามารถบวกได้ว่าบวกกับราคาค่าขนส่งแล้วจะปรับขึ้นเป็นกี่ ถูก
เขาบอกอาหารกระป๋องทั้งหลายอะไม่ใช่อาหารแพงขึ้นอย่างเดียวนะไอ้ตัวกระป๋องก็แพงขึ้น
ทั้งที่พวกนั้นน่าจะเป็นอาหารกันตายของพวกเราด้วยเนาะถูกป่ะคะ

ย้อนกลับไปน้ำมันปลาเมื่อปีที่แล้วเวลาเดียวกันสามสิบกว่าบาท

น้ำมันปลามตอนนี้ถ้าเขาเขาบอกว่าเป็นราคาต่อรัง

จากแปดร้อยยี่สิบเป็นแปดร้อยสามสิบต่อรังแล้ว
รังหนึ่งปกติเขามีเท่าไหร่คะสองโหลไหมหรือโหลหนึ่ง สองโหล หารก่อนนะตกเลขอะ ตกเลขเดี๋ยวก่อน ไม่ถึง ขวดหนึ่งอะ รังหนึ่งยี่สิบสี่ขวด สิบสองขวด พี่พี่เป็นคนที่ท่องพวกนี้แม่นอยู่ เจ็ดสิบกว่าพี่ถ้าจำไม่ผิดนะพี่จะไปดู
ชอบดูว่าวันนี้เท่าไหร่มันตกเจ็ดสิบสองบางที่เจ็ดสิบสี่ ถูก ตามเซเว่นนะเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าถ้าสมมุติเราคิดน่ะเทียบอัตรามันขึ้นเกือบครึ่ง ต่อขวดอะมด อ่าฮะ
ครึ่งต่อครึ่งเอาง่ายๆจากเมื่อก่อน เนี่ยก็อาจจะมีประมาณ สิบถึงสิบสอง ขวดคิดว่าในในรังหนึ่ง เนี่ย หนึ่งลังเนาะ
ตอนนี้มันขึ้นเป็นแปดร้อยสามสิบบาทต่อลังแล้วถั่วเหลืองทำน้ำเต้าหู้จากสี่สิบสองเป็นสี่สิบห้าบาทต่อถุง
ซอสปรุงรสฝาเขียวจาก สี่สิบห้า บาทเป็น สี่สิบแปด บาทต่อขวด น้ำพริกเผาก็ขึ้นจาก ห้าสิบห้า บาทเป็น หกสิบห้า บาทต่อถุง ขึ้นสามบาท
ไม่หรอกมันเกี่ยวกับการขนส่ง ใช่อันนี้คือค่าแบบขนส่งล้วนเลย ต่อไปแล้วอาหารตามสั่งก็น่าขึ้นแน่นอนแหละ
ขึ้นแล้ว วันนี้ไข่ดาวอะอย่าโลกสวยเลยนะสิบห้าบาทเขาขายให้หรือเปล่าเหอะ ขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวไข่ดาวอะมด ใช่พี่พี่คิดว่าไข่ดาวฟองเท่าไหร่ทุกวันนี้ สิบ
บาทห้าบาทห้าบาทเจ็ดบาทห้าบาทเจ็ดบาท

วันนี้สิบห้าก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่า

น้ำมันทอดไข่ตกฟองหนึ่งอย่าโลกสวนเลยเจ็ดบาท
ถูกป่ะใช่ไข่อะให้เขาไปซื้อมาจะไปโทษพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้
พ่อค้าแม่ค้าไปซื้อตามตลาดมาโอเคเวลาประกาศ
เราตึงอยู่ที่ห้าบาทหกบาท
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า ทุกวันนี้หันมาใช้น้ำมันพรายทอดไข่ ว่า

กินแล้วอยู่บ้านแล้วกว่าจะได้น้ำมันพรายมาทำยังไง
ต้องไปลนคางอีกหน่อยเราคงจะสุขภาพกันดีหมดแล้วเน
ซอสก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นอีกหน่อยคงย่างกินกันแล้ว
แก๊สก็ขึ้นอีก อีกหน่อยก็กินน้ำเปล่า

ไม่มีแต่มันมีก็คือคนที่เขาแบบอยากกินคลีนรักษาสุขภาพ

นี่ไงเราก็ต้องถือว่าเป็นการลดโซเดียมไปในตัว
สำหรับพวกเราโลกสวยก็ต้องคิดว่าโลกสวยจะเป็นตัวพวกเรา
เนี่ยน้ำมันพืชน้ำมันพืชจะแปดสิบแล้วจ้า

ถูกสุดอะแปดสิบยี่ห้อที่แพงกว่านั้นแพง

ก็ที่ข่าวข่าวลงไงคะที่เจ๊บ้านที่บอกว่าตอนนี้เอาไปก่อนแล้วก็ผ่อนทีหลังได้ด้วย

วันนี้เท่าไหร่ฮะสิบสี่มิถุนาเดี๋ยวกลับมาบอกเลขเด็ดท้าเวสวันไหม

คือวันนี้ที่ ระยองเหรอฮะ
ต่อใกล้แล้วแหละ ถัดจากภาพ
ภัยมณี พระอภัยให้ ระยองอีกแล้ว
ที่สำนักงานสมาคมสายทานสะพานบุญที่บ้านฉางระยองอะเนาะ
ตลอดทั้งวันก็มีชาวบ้านโดยเฉพาะบรรดาคอหวย

เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอราบรวมถึงเลขเด็ด
ไม่ได้ไปขอที่พระอภัยมณีแต่ขอที่ท้าเวสวรรณ

ปางหล่อกับปางยักษ์

แต่หมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นคนเดียวแต่มีสองร่างใช่ไหม
เดียวกันก็เหมือนแล้วแต่เราจะเจออย่างพญานาคก็มีแบบเป็นเจอ

ซึ่งเป็นปางจตุโรกบาลแล้วก็ปางราชันทรัพย์หกกร

โดยคุณอภิวัฒน์เนี่ยเขาเปิดเผยว่าก่อนนะเนี่ยตนเนี่ยขับรถผ่าน

มาแล้วฮะแปด
อันนี้น่าสนใจเมื่อกี้เนี่ยรถรถชนพระอภัยมณีเจ็ด

สองสี่สี่สองน่าสน เจ็ดสองสี่แปดสองสี่ มาอีกแล้ว ตามที่ฉันฝัน

ตรงตรงกับมิ้นฝันด้วยใช่ไหม ถ้าจำ

แต่ถ้าจะไม่ผิดอะฝันเลขนี้จริง

๗๔๒ถูกต้องไหม

คนระยองคุณอาจจะเป็นคนให้โชคคนทั้งประเทศแก้น้ำมันแพงก็ได้ฮะ ถูกต้อง
ท้าเวสุวรรณจะต้องแก้น้ำมันแพงให้คนไทยเราได้

ฝากความหวังไว้ที่ทาเวทเลยเหรอคะ

งวดที่แล้วก็ฝากไว้ที่ปู่อือลือบอกวันนี้ต้องท้าเวทหน่อยแล้วลูก

เขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยลงมาไหว้แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่จากแผงจำหน่ายดังกล่าว
ปรากฏว่าตนเองถูกเลขท้ายสามตัวแล้วก็สองตัว

ก็เลยมากราบไหว้ขอโชคจะเป็นเลขงวดที่สอง

ขั้นตอนนะ step by step การขอพรปู่เวสวรรณเนี่ย

ผ้าแดงปุ๊บยูก็จะเขียนวันเดือนปีเกิด

เพื่ออะไรเพื่อสะดอกเคราะห์ก่อน
เพื่อสะดอกเคาะก่อนจะนำไปผูกไว้ที่ประตูทางเข้า
จากนั้นก็ถวายใครบอกทาเวสวรรณชอบกินน้ำแดงกูไม่เข้าใจ
เหมือนทุกคนชอบกิน น้ำแดงหมด เลยอะถวายน้ำเปล่าน้ำ แดง

นะครับผมสี่สองสองสี่สวยค่ะแม่มด

แล้วที่นู่นที่แม่ไปมาล่ะมีไหม

พรุ่งนี้ฉันให้ลูกน้องฉันไปที่ศาลไปไปดูปู่อือลือที่ศาลศาลเดิมอะ

อยู่นะ แม่แต่หมายว่าแม่เคยพูดกับท่านว่าไง
ขอให้แบบคนในประเทศมีเลขเกิดขึ้นสิ

ถ้าสมมุติถูกอีกเออก็แสดงว่าสารนั้นแล้วล่ะ
ถ้าเขาถูกอีกนะ จะได้คนองค์ที่ศรัทธาจะได้ไปช่วยสร้างช่วยอะไรเนาะ ไม่ต้องสร้างแล้ว
ตอนนี้สร้างเต๊ะไปหมดแล้วค่ะ เอาไปสร้างอย่างอื่นดีกว่าค่ะ พี่มดคะตอนนี้
คะตอนนี้คนยืนหน้าห้องน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทำไมคะ อันรอแล้วค่ะ อันรอแล้วค่ะสองสี่สี่สอง
โอเคเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ตามินซีสปอร์ตเซรั่ม ค่ะ ยายปูปายากลับมาแล้วเดือนหน้ายายปูมาละยายปูมาละ ยายตัวแสบมาละ
ออกแฉไหมออกแฉเอามาออกแต่เห็นว่าเขามาครั้งนึงเขาจะแบบแบบ
เขาเรียกว่านางมีแฟนแล้วนะเหมือนว่าทำงานแบบ มีแฟนใหม่
อยากมีแฟนนะตอนเนี้ย ต่างชาติป่ะใช่ไหม คำถามคือ

ก็ดูเออนั่งดูมาแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามาแล้วยายปูมาแล้ว
โดนทัวร์ลงทีหนูก็กลัวแล้วแม่หนูก็ไม่เอาแล้วทัวร์ลง
อยู่หนูแย่เหมือนกัน มันต้องมีปรึกษาเห็นมีพาไปที่นั่นที่นี่เลย

เวลาเห็นคลิปออกกำลังกาย ขาเล็กไปเนอะ

มุมถ่ายของกล้องด้วยอะไรด้วย

อาจจะมีเบลอหลังบ้างชัดหน้าบ้างอะไรอย่างนี้

เพราะว่ารัชพรเคยไปพูดรู้เรื่องการถ่ายภาพ

อะผอมไม่เล็กไม่เล็กเท่ารูปเมื่อกี้

แบบก็ลีนจนไม่รู้จะลีนยังไงแล้วเหมือนกัน

แต่ความจริงนางไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยไงนางก็คนบ้าๆบอๆเนี่ยแหละ ปกติ แต่แบบว่าด้วยบทดากีที่สร้างนางให้เป็นแบบซุปเปอร์สตาร์แล้วทุกคนก็ติดว่านางจะต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แต่นางก็ บ้าๆบอๆนางเต้นก็ผิดดูดิผอมไปก็ผิดไอ้แต้ว เอ้ย เขาก็เป็น คนปกติธรรมดาคนนึง อ่า ถูก อ่าไม่หรอกแต่มินว่า อ่า คือเหมือนละครที่ผ่านๆ
มาของเขาที่เขาเล่นเป็นนางเอกเขามักจะได้บทนางเอกเรียบร้อยไง
พหน่อยแต่จริงๆถ้าเรื่องผอมอะใหม่ดาวิ

มากก็โดน ไอ้ใหม่มันฉันว่าไอ้ใหม่มันข้างผอมจริงๆนะ

แต่ถึงเวลาปุ๊บมันไม่มันออกพวกนี้คือออกกำลังกายเป็นอาชีพอะ
ใช่แต่น้องแต้วพอออกซิงเกิ้ลสองซิงเกิ้ลก็ได้เห็นแบบ

ใช่อยู่กับกระเทยหมดอะเธอจะไม่สนุกไหมล่ะ

คนก็ไปติดภาพนางไง
เหมือนคุณเห็นคุณแม่เล่นหนังเรื่องนั้นคนไม่เห็นติดภาพแม่เลย

ผมไม่เห็นติดภาพเลย มีรูปไหม

วอลเลย์บอลสาวไทยแรงไม่หยุดครับ
คุณผู้ชมครับอัดแคนาดานะฮะเก็บชัย

ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายนนะครับ

ลงสนามพบกับแคนาดาครับผลการ

ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
เอาชนะไป สาม เซตรวดนะครับ

ต่อ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับโดยเกมนี้เนี่ย

ก๊กรัมนะครับเป็นผู้เล่นที่ทำ
คะแนนได้มากที่สุด ยี่สิบ คะแนนครับ

เป็นที่สองเป็นที่สองรองญี่ปุ่น

สวัสดีก็มีฟุตบอลมีอุสเบย์กับไทย
ฟุตบอลนี่สองแมทที่ผ่านมาเราก็ชนะทั้งสองแมท
ถูกต้องวันนี้เจออุสเบย์เนาะอุสเบย์ป่ะ

เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เรื่องตอนนั้นไหมที่เขาเรียกเรียกอีใช่ไหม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

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ อืม ไปแล้ว

ครับ ค่ะ

เพิ่มเวลา